ที่เขาติดตามคดีความคืบหน้าของคุณแตงโมนิดามาโดยตลอดนะคุณผู้ชมนะ
ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีความเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังคงรอผลการตัดสินจากกระบวนการยุติธรรม
แต่เท่าที่ติดตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจอหลักฐานชิ้นใหม่
หรือการสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์บนเรือก็ไม่รู้จะเชื่ออะไรแล้ว
เพราะกระบวนการสอบสวนเนี่ยยืดเยื้อจนไม่เข้าใจว่าจะยืดเยื้อไปเพื่ออะไร
ส่วนพิธีชาปนกิจศพแตงโมนะคะในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้
ถ้าเกิดว่ายังเป็นกำหนดการเดิมอะนะเธอก็ยังยืนยันที่จะไปส่งพี่สาวคนสนิทเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ยังมีเหตุการณ์นะคะที่แฟนหนุ่มของคุณเชียร์คุณบิ๊กเนี่ยฝันถึงคุณแตงโมด้วยคุณผู้ชม

จนไม่รู้ว่าจะยืดเยอะขนาดนี้เพื่ออะไร

คุณบิ๊กธนพลเขามาบอกว่า
ช่วงช่วงที่จัดพิธีอยู่นะคะ
คือเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะคะ
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักพี่โมเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาฝันแบบเห็นผู้หญิงคนนึงอยู่ในงาน

ว่าแบบโมนะคะ

บุภเพร้อยร้ายคุณผู้ชม
เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ
รอบห้าปีของพระเอกพ่อหมีคุณเต้ยพงศกรจ้า

ซ่อนรักกามเทพไงจำได้ไหมเป็นคู่จิ้นเลย
นักข่าวสงสัยว่าความจิ้นเนี่ยมันจะอัพเลเวลขึ้นไหม

นางเอกของเรื่องก็บอกว่าจิ้นมากขึ้นไหมไม่รู้
แต่ที่รู้คือเรื่องนี้จูบเยอะที่สุดแล้วจ้า
ยิ่งกับมนุษย์ต่างดาว เวลาฉันอยู่

จูบเยอะสุดแล้ว จูบเยอะสุด
จะได้ความแปลกใหม่ดีกว่า
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันมาสี่ปีห้าปีได้

ต่างคนก็มี skill ที่ up level มากขึ้น
ในเรื่องของการแสดงก็อยากจะฝากติดตามชม

ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาอีกบทบาทหนึ่งครับ

บุภเพร้อยร้ายนะ
เห็นทีไรคู่นี้ก็จักรจีหัวใจเหมือนกัน